วันนี้นะคะสำหรับครอบครัวธนานิกรนะคะ
เพื่อนในวงการบันเทิงแล้วก็นอกวงการนะคะ
ก็ยังส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องกับงานสวดพระพิธรรมศพนั่นเองค่ะ
ค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ครอบครัวพงธนานิกรค่ะได้ทำพิธีสวดพระอภิษฐรรม
คุณโน๊ตพัฒนฤทธิ์นะคะพัฒนารินค่ะที่วัดธาตุทองเป็นคืนแรก
ซึ่งคุณระยะคุณพ่อของคุณโน๊ตนี่นะคะได้เปิดใจกับสื่อมวลชน
บอกว่ามีโอกาสได้คุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายเนี่ย
ทางโทรศัพท์แค่วันเดียวเท่านั้นค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ
คุณโน๊ตเองมาขออนุญาตใช้โรงรถที่บริษัท
เพื่อจะทำการซ่อมบิ๊กไบท์คันโปรดของเขานั่นแหละค่ะ
คุณพ่อบอกเลยว่าสภาพจิตใจตอนนี้ของคนในครอบครัว
ไม่สู้ดีจริงนะคะยังยอมรับไม่ได้ค่ะ
ส่วนทางด้านคนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นแม่แดงแม่เมาส์
พี่กวางพี่น็อตนุตินะคะรวมไปถึงสมาชิกวงสาวสาวค่ะ
ที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมเมื่อคืนนี้นะคะ
ถึงความทรงจำที่มีต่อคุณโน๊ตในวัยเด็ก
รวมไปถึงขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพงธนานิกรด้วยค่ะ
เราพูดกับน้องตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าโน้ตไปไปที่ที่ดีนะแบบคือ

สิ่งที่เราใจหายมากก็คือเราเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าน้อง

เราเห็นน้องมาตั้งแต่เล็กเลย

คือพวกเราพวกเราได้เจอน้องเพิ่งไม่นานเอง
ไม่นานเองก่อนที่น้องจะเสีย
ก็มาถึงก็กอดทั้งคู่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือ น้าตุ๋ยกับน้ารยาแข็งแรง ใจครอบครัวนะคะ งานสวดพระอภิธรรมศพนะคะก็มีถึงวันที่สี่นะ คะสิงหาคมแล้วก็จะชาปนกิจนะคะก็คือ ค่ะ ค่ะ
ผาวันที่ห้านั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะคนบันเทิง
ก็คือไปกันเยอะมาก ส่วนคุณไอซ์ ปรีชยาที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยจะมาคืนนี้นะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงดาราอีกหลายท่านเมื่อวานมันติดวันหยุดนะคะ ก็ติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วย อืม ค่ะ